ช่วยพี่หน่อยช่วยด้วยคุณผู้ชม
เมากล้ามค่ะช่วงนี้หยุดอยู่กับบ้านโอ้โห

ฉันเห็นแล้วโอ้โหแต่ละคนละครกำลังออนด้วยเนี่ย

ออกสตาร์ทแบบนอนสต๊อปเลยนะจ๊ะ
นี่เลยละครเพชรฆาตจันเจ้าออนไปแล้วค่ะ
เปิดฉากมาถอดเสื้อเลยเธอ
ซักผ้าไงจ้ะโอ้โหคุณผู้ชม
ฉากแบบถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเรียกว่าโอ้โห
แล้วเรื่องนี้นะคะหนุ่มมินประชันกับรุ่นพี่พี่เกรทวรินทร
ปาเกรทเขายอมปะล่ะเขาก็ไม่ยอมเขาก็ถอดเสื้อเหมือนกัน
ทั้งอาบน้ำทั้งอูอะไรเต็มไปหมดนะคะ
เรียกว่านะคะฝั่งเฮียเกรทเนี่ยอาจจะมาแบบคมเข้มนะคะ
แต่ว่าของน้องมีเนี่ยมาแบบว่าสไตล์ตีหล่อ

ใครจะโหวตน้องเขาดิฉันโหวตเฮียเกรท

เพราะว่านางแบบว่าหุ่นนางจึ้งจริงเคยเจอแล้วแบบไม่ไหว
เห็นเปิดเสื้อแค่นี้ทำหวั่นไหวเลยนะ
เดี๋ยวนี่กำลังพูดถึงพระเอกใหม่อยู่นะเก็บเฮียเกตไว้ก่อน
มามาวนมาต่ออีกที่คนนึงนะคุณผู้ชมนี่ออกัสวชิลวิทย์ค่ะ
อาสี่ไงกงกรรมจำได้ไหมอะ
คนนี้ฉันชอบกรุบกำลังน่ารัก
นี่คือเขาเป็นพระเอกละครเย็นสุดยอดฮิตเลยนะคะ
แล้วก็เคยแบบดังมากแม่ครัวคนใหม่จำได้ไหมไฟดำ
จำได้เลยเขาเปลี่ยนลุคไปเยอะเลยอะ
ใช่ล่าสุดเดี๋ยวเขาจะมีละครเรื่องใหม่ยมทูตกับพูดสาว
ฉันอยากจะเป็นพูดสาวเลยเธออยากเป็นผี

แม่ยอมเป็นทุกอย่างแม้แต่ผีแม่ก็จะเป็น

แล้วดูซิกแพคเนี่ยค่ะเรียกว่าโอ้โหระหว่างที่รอละครออนแอร์ค่ะ
ออกัสก็จัดซิกแพคให้ชาวโซเชียล
โซเชียลได้ดูกันแบบน้ำลายหกเลยค่ะ
ฟิตนงฟิตเน็ตชายหาดออกัสแซ่บมากแม่ค่ะ
ปิดท้ายเลยค่ะคนนี้โอ้โหหล่อจริงนะคะ
น้องพลนวัฒน์ค่ะฮอตมาก
ปีนี้จะได้ดูละครเขาสามเรื่องรวดเลยนะคะ

ที่สำคัญแต่ละเรื่องมีฉากอวดคิวบู
อุ๊ยฉันไม่รู้จะบู้กับใครเลยเนี่ย
ซิกแพคแน่นมากนะคะแล้วก็เป็นโอป้า
สายตาหวานหยดย้อยโอ้โหสาวใจละลายค่ะ
ดันให้น้องพลเป็นพระเอกขวัญใจคนทั้งประเทศค่ะ
ลับง่ายของน้องพลคืออะไรนั้น
ดิฉันสัมภาษณ์มาให้แล้วคุณผู้ชมเตรียมเลยค่ะ
เตรียมน้ำลายหกเลยค่ะไปฟังหน่อยค่ะ

ตอนนี้ถ่ายเสร็จถ่ายปิดกล้องไปแล้วสองเรื่องครับ

อาจจะมีบ้างนะฮะ

คือเราก็พยายามที่จะ ดูแลตัวเอง
ทุกอย่างว่าอาหารการกินออกกำลังกายพักผ่อนอะไรอย่างนี้
แล้วก็ดีใจที่ผลลัพธ์ออกมาดีแล้วทุกคนชื่นชอบ
สุดยอดน้องพลแต่วนมาที่น้องเกรท

แม้ว่าจะมีแบบดารารุ่นน้องเข้ามา
แต่ตัวเขาเองก็ไม่ดรอปนะดูหุ่นเขาอะหุ่นเขา
นักแสดงก็เฉยแต่พอรู้ว่าเปิดร้านทองโอ้โหหล่อขึ้นมาเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยคุยกันหลังบ้านก็ให้มันจบที่หลังบ้านสิ
สนิทกับแม่เขาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวหลานเดี๋ยวหลาน

เดี๋ยวต้องขออนุญาตคุณแม่สามีก่อนนะคะ